ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
และสำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณบุ๋มร้อง

แสดงว่าร้องผิดเกินหนึ่งคำ

ถ้าผิดแค่หนึ่งคำตัวช่วยจะช่วยไว้ได้

มีคำว่าชื่อข้าสาวิไลหรือว่าด้วยข้าสาวิไล

แล้วก็มีนางดาวเรืองหรือนามอะไรประมาณนี้ค่ะ

ใช่ตอนแรกเป๊กคิดว่าผิดตรงอันแรกเนี่ยค่ะ
อันแรกอันเดียวที่เหลือคิดว่าถูกหมด

จุดที่คุณบุ๋มร้องผิดนะครับในเพลงนี้นะครับ
พอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟืองเลืองลือ เออ เอยชื่อข้าตา
ดาวเรืองหรือนางแววดาว สามจุดเลยนะฮะ สามจุดนะฮะ
แต่ชักแรกนี้ไม่รู้เลยว่าเป็นคำนั้น

สองคำนี้ที่ไม่มั่นใจแล้วหนูก็ร้องที่ไม่มั่นใจ แต่ด้วยอะไรใจคิดว่าด้วยแต่คิดว่าน่าจะ เป็น ครูลพบุรี
รัตน์นะครับเป็นผู้แต่งเอาไว้นะครับเพลงนี้นะครับดาวเรืองดาวโรยนะครับคุณพุ่มพวงดวงจันทร์
เป็นเพลงดังในช่วงเปลี่ยนถ่ายจากยุคนะครับ

และเพลงนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพลงลูกทุ่งแบบดั้งเดิม
ซึ่งคุณพุ่มพวงก็ร้องได้ดี
คุณพุ่มพวงร้องแบบดั้งเดิมร้องแบบใหม่เขยิบก็ได้
เก่งมากทีเดียว แต่ว่าไม่เป็นไรคุณบุ๋ม เดี๋ยวถามคุณพ่อหน่อย คุณพ่อพูดอะไรกับลูกสาวหน่อยสิคะ ครับ ครับครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรก็มีโอ
สวัสดีครับ
การนะครับไม่ได้กลับมือเปล่าแน่นอนนะครับคุณบุ๋มสะสมเอาไว้นะครับในเพลงที่สองนั่นก็คือหนึ่งหมื่นบาทแต่ร้องเพลงที่สามผิด
ก็รับไปครึ่งหนึ่งครับคุณบุ๋มรับไปเลย
นะครับ ห้าพัน บาทครับ มีอะไรอยากบอกกล่าวคุณผู้ชมทางบ้านนะครับที่เป็นแฟนคลับนะครับของคุณบุ๋มเชียร์คุณบุ๋มมาหลายวันทีเดียวนะครับ เชิญเลยครับ ค่ะ น้องบุ๋มก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะคะที่
รายการร้องได้ให้ล้านอยู่นะคะบอกเลยว่ารายการนี้ดูไปเถอะ
ค่ะ อย่าเลิกดูให้ติดตามชมรายการไป
นะคะเพราะว่ามีทั้งสาระ

เก็บไปได้เลยหลังจากที่หนูดูรายการนี้นะคะหนูระวังมาก

ร้องเพลงหนูว่ามีความรู้มากสำหรับหนู

นะคะก็ขอให้ให้กำลังใจน้องบุ๋มแบบนี้ตลอดไปไม่ว่าถ้าเจอหนูที่ไหนก็ทักทายกันได้
นะคะหนูก็เป็นคนสู้ชีวิตค่ะ ทุกวันนี้หนูไม่เคยเหนื่อยหนูไม่
เคยท้อหนูไม่เคยหยุดหนูสู้แล้วก็ขอให้ทุกคนที่

ก็ไม่ต้องไม่ต้องมากนักนะคะ แต่ว่า ถ้าได้ สักหลักหมื่นนะคะ หนูก็จะไปทำบุญหา ตาที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ตาก็เพิ่งเสียไป
ที่บ้านก็ยังไม่ได้ทำบุญหาแกแบบหนู
คิดว่าถ้าได้รางวัลวันนี้หนูจะไปทำบุญหาตาค่ะ
แต่ถึงแม้ว่าวันนี้จะได้รางวัลไป ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ
แต่หนูก็จะต้องไปทำบุญหาตาค่ะ
เพราะว่าตาหนูก็สอนหนูมาตั้งแต่เด็กเลยว่าให้เป็นคนดี
ตั้งใจเรียนนะคะก็คิดถึงคุณตามากค่ะ
ก็ผ่านไปนะครับน้องบุ๋มแหมเสียใจเสียดายจริงนะครับกับเด็กคนนี้นะครับคนแบบนี้นะฮะเราคือ แต่การแข่งขันก็ต้องเป็นการแข่งขันนะครับเมื่อทำไม่ได้
ก็ไม่ได้ก็ต้องตกรอบไปนะครับสำหรับคนที่จะขึ้นมาใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับตัวช่วยของเรา
เขามีมาให้ช่วยจงใช้มัน
เอาละครับทุกท่านเตรียมตัวให้ดีนะครับ
คุณโฟคุณต้มจืดนะครับคุณจิ้งจกเขียวคุณใบเฟิร์นและคุณหนูตรี
ทุกท่านมีสิทธิ์ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้แล้วนะครับ
ใครทราบชื่อเพลงแค่ชื่อเพลงแล้วกดปุ่มไฟได้เป็นคนแรกและตอบถูก
ขึ้นมาบนนี้เลยนะครับมั่นใจกดได้เลยกดผิดตอบผิด
ยังไม่กลับบ้านครับรอรอบหน้าได้ นะครับ ยังอยู่ค่ะค่ะ
พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมนะครับ เพลงโจทย์ มาครับ
ฉันมันคนมีประวัติ ไม่ค่อยดี
ฉันมันคนมีตำหนิ

คุณจิ้งจกเขียวนะครับถ้าตอบชื่อเพลงถูก
ขึ้นมาลำลิเกบนนี้ได้เลยนะครับ

คนมีประวัติ

ถ้าตอบถูกขึ้นมาเลยนะครับ
คุณจิ้งจกเขียวตอบ
ถูกไหมครับ

เชิญครับเวลาตรงนี้เลยครับ
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน

มีนามอยู่แล้วว่าจิ้งจกเขียว
หรือที่แม่แม่เรียกกันว่าพระเอกลิเก

ตั้งแต่หัวจดหาง
ไทยรัฐล้วน

ไม่ต้องพูดถึงความยากความง่าย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะอยู่แล้วล่ะ

ถ้าได้รางวัลนี้มาหนึ่งล้านบาท

ซื้อแม่ยกสักสองคันรถสิบล้อมาเป็นของตัวเอง

อ๋อ แต่ตอนนี้

โอ้โหลายเคว้งมาเลยนะคะขอต้อนรับนะคะมาแทนที่คุณ
จกเขียวนะคะ ขอต้อนรับคุณแมน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับคุณแมนครับ

ที่เข้ามาในรายการของเรานะฮะ

อิ่มมากเลยนะคะ ค่ะเกาหลี ผมก็เกาหลีมาเลย

ถึงได้มาเป็นลิเกไทยรัฐเนี่ยนะครับ

คือปกติก็ไปเล่นลิเกทั่วไป
แล้วก็จากเล่นลิเกเสร็จก็ไปเจอตลกคือพี่ยาวยุธยา

ไปเล่นลิเกเล่นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตตอนปกติเนี่ยธรรมดาก็จะแต่ง

ร้องไปร้องไปชื่อนั้นก็ไม่ดัง

แล้วก็ร้องเพลงมันก็โอเคก็เลย ค่ะ
ตั้งแต่วันนั้นมาเป็นต้นมาก็

ก็มีเสียงตอบรับคือความฮา
แล้วก็คนจดจำได้ง่าย ครับผม จิ้งจก เขียว แล้วไปงานแต่ละที่ คนจำได้ง่ายไอ้ลิเกลิเกไทยรัฐลิเกหนังสือพิมพ์นี่
งานไม่ว่าดนตรีวงเล็กวงใหญ่เด็กจะจำได้ก่อน
ถ้าได้หนึ่งล้านบาทขึ้นมาครับคุณจิ้งจกเขียว

สร้างครอบครัวแล้วก็ช่วยเหลือพี่สาวบ้าง
ทำให้ครอบครัวคนใกล้ตัวแล้วก็คนที่มีพระคุณมีความสุข
ดีครับเอาไปจุนเจือครอบครัวนะครับแหม
เป็นคนที่คิดถึงครอบครัวก่อนเลยนะ
ได้เงินเนี่ยให้พี่ให้น้องให้ญาติให้ลูกให้เมีย

ฉะนั้นเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
อินโทรมาเลยครับเพลงที่หนึ่งนี้มูลค่า ห้าพัน บาท

คือเพลงนี้เคยฟังแต่ไม่เคยร้องเลย

เคยฟังแต่ไม่เคยร้องเลยนะครับ

หรือไม่ใช้ครับ

ไม่มั่นใจใช้ได้เลยครับ ถ้าไม่มั่นใจนะคะ ใช้ ใช้ครับ
ใช้ครับ

เพราะว่าเป็นเพลงแรกไม่มีสิทธิ์หยุดนะครับ
แล้วก็ใช้ตัวช่วยแน่

แผ่นไหนดีคะ

อยากแค่ให้มันรอบลึกกว่านี้หน่อยหนึ่ง

ว่าตัวช่วยของคุณจิ้งจกเขียวคืออะไรนะครับ

น้องเก่ง ตัวช่วยของคุณจิ้งจกเขียวคือ

มีผมก็เพิ่งรู้เมื่อกี้เปิดดู
คุณจิ้งจกเขียวแล้วเพลงเก่งของคุณจิ้งจกเขียวคือเพลงอะไรคะ

เพลงนี้เนี่ยเรียกว่าแน่นอน
ต่อให้หลับตา

ความตื่นเต้นเนี่ยเรามันน่ากลัว อันนี้ก็ ใช่
วอร์มนิดนึง

สำหรับคุณจิ้งจกเขียวนะครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ ขอให้ผ่านไปได้นะคะ
แหมคุณจิ้งจกเขียวถือว่าเป็นผู้เข้าแข่งขันคนแรกในรายการร้องได้ให้ล้าน
ที่ขอใช้ตัวช่วยตั้งแต่โจทย์เพลงข้อที่หนึ่งแถมโชคยังช่วยได้ร้องเพลงเก่งเทพีบ้านไพร
เดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันนะครับว่าจะไพเราะเพราะพริ้งถูกหรือผิดอย่างไร
ร้องได้ให้ล้าน